มาตามกันต่อครับกับกีฬาที่ถือว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านของทางกัมพูชานั่นคือโบกตอนะครับ
เป็นกีฬาต่อสู้ที่หลายคนนั้นอาจจะไม่เข้าใจกติกาวันนี้ทีมงานของเรานะครับ
ไปเกาะติดเรื่องของโบกตมานะครับดูไปดูมาแล้วเนี่ยผมสังเกตดูก็มีความคล้ายๆนะครับ
กับมวยไทยคือหมัดเท้าเขาศอกมีแต่ว่าจะมีจุดในการให้คะแนนคือถ้าศอกโดนหน้านะครับ
ก็จะได้สามแต้มข่าวโดนหน้าได้ห้าแต้มอะไรเงี้ยนะครับและรวมถึงมีการทุ่มด้วย
กุนโบกตอถือเป็นหนึ่งในศิลปะป้องกันตัวที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับ มีการบรรจุให้นักเรียนเรียนกันในกัมพูชาทั่วประเทศ
และพวกเขายังหวังอีกว่าสักวันหนึ่งจะถูกเข้าผลักดันแข่งขันในโอลิมปิกเกมในอนาคตครับ
กุนโบกอตอคือหนึ่งในกีฬาพื้นบ้านที่แปลกใหม่สำหรับชาวอาเซียน โดยจำแนกประเภทแข่งขันได้สองอย่าง คือต่อสู้และร่ายรำ
โดยประเภทต่อสู้จะแข่งขัน สาม ยก ยกละ สาม นาที มีการคิดแต้มที่ละเอียดอ่อน เช่นทุ่มได้ หนึ่ง คะแนน เตะต่อยท้องได้ สอง คะแนน เตะต่อยหน้าได้ สาม คะแนน
แถมยังมีท่าพิเศษได้ ห้า คะแนน คือการฟันศอกหรือตีเข่าใส่หน้า
แต่ห้ามฟันศอกบนศีรษะลักษณะจะต่างจากมวยไทย
ส่วนประเภทร่ายรำจะเน้นความสวยงามและสมจริงของท่า
ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับการต้อนรับจากแฟนกีฬากัมพูชาเป็นอย่างดี
มอลิสเปลาล่าลูกครึ่งกัมพูชาศรีลังกาเปิดเผยว่า
แม้จะเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก
แต่ตนเพิ่งเคยมาดูแบบติดขอบสนามครั้งแรก

กัมพูชายังไม่ได้ผลักดันแบบชัดเจน
อย่างไรก็ตามมอลิสยังบอกถึงความฝันของเขาอีกว่า

แต่ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ขนาดมวยไทยที่มีการผลักดันมาเกินสิบปี

แต่อีกคนที่อยู่ในไม่มีวิทยาลัยแบบ
เพราะเราต้องจัดกะได้
คุณถูกพูดว่าเกินละโบกาตาว
Oldest martial arts. ซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า
ทำให้เราอาจไม่เห็นกีฬาแปลกเยอะกับเท่าที่ผ่านมา
เพื่อเป็นการยกระดับซีเกมให้มีความสากลมากยิ่งขึ้น

ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา